เขานั่งสวดมนต์แผ่เมตตาอยู่ในบ้าน
สุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ดันเห่าเสียงดังมาก
เขาก็เลยลุกมาดูปรากฏว่านี่เห็นไหม
งูเหลือมยาวประมาณสักสี่เมตรได้อะ
มันเลื้อยเข้าไปที่โรงรถแล้วท้องป่องก็คาดว่าน่าจะเหมือบอะไรเข้าไป
เจ้าเหลือมตัวนี้เนี่ยนะมันเลื้อยเข้าไปลานจอดรถของบ้านเลขที่แปด
ทับแปดหมู่หนึ่งตำบลบ้านปฐุมอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยก็ช่วยกันแบบมาจับกันนะ
คือเจ้าเหลือมเนี่ยจับง่ายเพราะอะไรมันอิ่ม
โอ้ดูท้องมันดิพุงป่องเลยอะ
ใช่แล้วคุณดูดิมันขยับตัวไม่ได้มันอิ่มแล้วตัวมันก็ใหญ่ใช่ไหม
มันยาวเกือบสี่เมตรท้องป่องเหมือนเพิ่งกินอะไรมา
มันก็เลยหนีไม่ค่อยไหวจนมุมอยู่ที่หน้าสารพระภูมิในบ้าน
ในใจมันคงอธิษฐานว่าให้พระภูมิเจ้าที่ช่วยเหลือหน่อย
แต่ไม่ทันเพราะคนมาจับได้ก่อน
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณธรรมรัฐลอยมาอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
เขาบอกว่าตอนที่เขากำลังนั่งสวดมนต์เนี่ยนะอรหังสมาสัมพุท
โอ้เสียงอะไรสุนัขสุนัขเห่าค่ะคุณ
ก่อนให้เขาสัมภาษณ์ช่วยเขาปิดไฟก่อนได้ไหม มันมันแสบตา
คือคุณก็ มันแบบอุ้ยเอาอย่างนี้ปิดไฟก่อน
ฟังฟังอย่างเดียวก่อนนะคะเขาบอกอย่างนี้เขานั่งสวดมนต์
แล้วสุนัขที่เลี้ยงไว้สามตัวมันเห่าเสียงดังมาก

จัดรถหลังบ้านครับเขาก็เลยรีบลงมาดูแล้วก็พบว่าอุ้ยแบนงูเหลือมขนาดใหญ่แล้วท้องป่องแบบเนี้ยคุณรู้ไหมอืมคาดว่าเมือบตัวเงินตัวทองที่อยู่ในเบาะข้างบ้านมาโอโหลงูกินตัวเงินตัวทองอุ้ยไม่เคยเจอเหมือนกันน่ะแล้วมันตัวใหญ่อ่ะกินเข้าไปได้ยังไงเนี้ยเนี้ยเขาก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ก
ใส่เข้าไปได้จริงเหรอน่ะ เออ ใส่ได้แต่แบกไม่น่าไหวอะ จริงเนี่ยผู้ชายสองหุ่นเนี่ยคุณดูไซส์ขนาดนี้เขมือบเข้าไปอะ ตัวเงินตัวท้ องไหมล่ะอาจจะเป็นแบบตัวแบบลูกอะ โอ้ โอ เอาแต่แต่ต้องบอกแบบ นี้นะคุณผู้ชมหน้าฝนแบบเนี้ยงูเนี่ยมันจะเลื้อยออกมามากกว่าปกติ มากกว่าหน้าอื่นเอาจริงๆหน้าร้อนหน้าหนาวมันก็มีบ้าง แต่หน้าฝนมันจะชุกมากเลย ใช่ แต่หน้าฝนใช่ก็ต้องระวังโดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ด้วยนะ คะก็ต้องระมัดระวังกันเนาะคุณผู้ชม ครับ อืม